หนุ่มเวียสุกลวัฒน์เฮียเวีย โอ้เฮียเวียเนี่ยไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเลยเรื่องของ
เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนผมทรงใหม่

ให้หายสงสัยมาว่าการลงทุนตัดผมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน
แต่ต้องใช้เวลารอติดตามกันสักหน่อยประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า
แต่ยังมีอีกหนึ่งผลงานที่แฟนไม่ต้องรอกันแล้วค่ะ
แฟชั่นเซตสุดว่าวิวร่วมกับนางเอกคู่จิ้นมินพิชยา
ที่รับประกันความแซ่บประหลอดแตกแบบขนพริกมาทั้งสวน
โดย location หลักก็คือเตียงนอนสีขาวพร้อมท่า pose ชวนจิกหมอน
ซึ่งเบื้องหลังการถ่ายทำพระเอกหนุ่มเผยว่า
ผ่านไปได้แบบชิลไม่มีเขินอาย
เนื่องจากมีประสบการณ์กับงานด้านนี้มาพอสมควรค่ะ

เพราะปกติที่ผ่านมาผมก็มีอย่างนี้อยู่ บ้างเล็กน้อย
ระดับผม ไม่มีแล้วเออว่ามันก็

หลายอย่างผมไม่บางทีเอาตรงบางทีแบบถ่ายถ่าย
ก็ไม่ค่อยได้ตามได้ตามซื้อตามอะไรอยู่แล้ว

แต่พระเอกหนุ่มก็ยังขอแบ่งเวลามาบริการหัวใจ

เพื่อไปร่วมแสดงความยินดีกับสาวคนสนิทเบลล่ารานี

ก็เดี๋ยวไม่รู้ไม่แน่ใจว่ารับปริญญาเมื่อไหร่
ไม่รู้ว่ามีวันแน่นอนออกมาหรือยัง

รับปริญญาแล้วก็วันซ้อมเดี๋ยวเขาคงไลน์มาบอก

เหนื่อยอยู่นะช่วงที่เหมือนกับว่าแบบ

ทีสิทธิ์หรือว่าอะไรต่างที่ที่
ที่ต้องทำมันก็ทำเป็นกลุ่ม
เหมือนเขาก็ถ่ายละครด้วยบางทีเขาก็ต้องเหมือนกับว่า
ก็ต้องทุ่มเทให้กับการเรียนด้วยอะไรอย่างนี้
เฮียต้องบอกเลยว่างานหลวงไม่ขาด

แต่หนุ่มเวียเขาบอกเลยว่าเดี๋ยวจะให้ของขวัญอะไรแบบพิเศษขนาดไหน
รอลุ้นเอาวันนั้นแล้วกันเดี๋ยววันรับปริญญาวันไหนชัวร์แล้วจะมาบอกนะจ๊ะ
อาจจะแบบมีแบบบิ๊กไบท์บุ้มไปฉลองความยินดีหรือเปล่า
ก็ยิ่งใหญ่ดูเดี๋ยวรอดู